ก็โว๊คไปบอกว่าเออเบาเสียงโทรทัศน์หน่อย

เอาขวดน้ำอัดลมฟาดหัวพ่อ
พ่อเลือดอาบเลย ใช่ค่ะแล้วพอแม่เข้าไปห้ามแม่ก็โดนด้วย

ตอนที่เจ้าหน้าที่ไปคุมตัวลูกชายคนนี้
อายุไม่ได้น้อยแล้วนะคะสามสิบแปดปีแล้ว

พ่อเขา นอนอยู่เฉยๆ นอนอยู่เฉยอะไร นอนดูหนังอยู่เฉยๆอะ ไม่เกี่ยวผมนอนของผมอยู่เฉย เออเฮ้ยทำงานอะไรขับวินขับอะไร เออ เฮ้ยไม่เอาไม่เอาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยนั่งนั่ง นี่ไงเป็นอย่างเงี้ยนะ จับปล่อยผมอะ ใส่แจมือปัดล็อกไปเลย แจล็อกเลยค่ะ เจ้าอีกพ่ออย่าเอาเลย เอาแล้วคุณบอกว่าอย่าไปสู้กับมัน ก็ผมอยู่ของผม
เฉยมายุ่งอะไรกับผมอะ เอาเอาเอาเอาหน่อยนะคะ

คือจริงเหตุการณ์แรกคือคุณพ่อที่โพกศีรษะสีขาว

ลูกคนนี้เอาใช้ขวดน้ำอัดลมฟาด
หัวแตกเลือดอาบไปทำแผลมา

แล้วก็ตามเจ้าหน้าที่มาจับกลุ่มตัวลูกชาย
ปรากฏว่าในช่วงเจ้าหน้าที่มาก็ยังเถียงกัน

ควบคุมตัวผู้ชายคนนี้อายุสามสิบแปดปี

ที่อำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
แล้วคุณพ่อที่พันผ้าก๊อสอยู่ที่หัว
คือนายบุญยืนแสงสว่างอายุหกสิบปี
พ่อไปทำแผลมาก่อนหน้านี้นี่เลือดไหลอาบตัวเลยนะคะ

ผู้ชายคนนี้เขาทำอะไรทั้งชกทั้งจะถีบพ่อ
แม่ที่อยู่ข้างก็ได้แต่ห้าม
แล้วก็ขอให้ตำรวจเอาตัวลูกชายไปโรงพักหน่อย
เพราะว่าแม่เองก็ทนพฤติกรรมลูกชายไม่ไหวแล้วเหมือนกันค่ะ
คือคือตอนที่ตำรวจเขาถามนี่คือเขารู้สึกอะไรไหมเนี่ย
ดูการตอบของเขาแต่ละอย่าง

แต่ว่าลูกชายคนนี้นอนอยู่ในห้องตัวเองห้องส่วนตัว

พ่อก็ตะโกนไปเอ้ยเบาเสียงหน่อยเดี๋ยวเพื่อนบ้านเขาด่าเอา
เพราะบ้านเรือนมันอยู่ติดกันแบบนี้ในชุมชนนะครับ
แต่ทีนี้ลูกชายก็ไม่ได้สนใจค่ะ
ตะโกนด่ากลับมาพูดแบบไม่สุภาพ
พ่อก็ว่าลูกกลับไปเหมือนกัน
สักพักนึงลูกออกมาโวยวาย
แล้วก็ถือขวดที่มันเป็นขวดแก้วคุณผู้ชมแบบนี้ค่ะ
ปรีมาตีหัวพ่อจนเลือดอาบเลย
แม่บอกว่าฉันก็เข้าไปห้าม
ฉันก็โดนเหมือนกันจ้ะลูกฉันนั่นแหละ

มันทำฉันตั้งแต่วันที่สิบหกแล้วมันเตะมันถีบฉันตั้งแต่วันที่สิบหกมันบอกว่า

มันถีบฉันใช่ไหมฉันก็ดันดันดันพ่ออยู่
แล้วมันแล้วมันก็มาถีบแล้วมันจะ ฟันหัวอีกไงก็พาดันหนี
โอ้โห
นี่แม่ทำท่าทางให้ดูเนี่ยนะคะว่าโดนยังไงเจออะไรมาบ้าง
ทีนี้เล่าข่าวมาถึงตอนนี้นี่เชื่อว่าหลายคนมีคำพูดอยู่ในใจ
ให้กับผู้ชายคนนี้เยอะเลยเอาแต่ฟังก่อนค่ะ
คือแม่ก็บอกเพิ่มเติมด้วยบอกว่าที่ลูกชายเป็นแบบนี้
เพราะว่าลูกชายมีอาการทางจิต
แล้วช่วงหลังเนี่ยหมอให้ยามาลูกก็ไม่กินยาตามที่หมอสั่ง
มันก็เลยทำให้เหมือนกับมีอาการหงุดหงิดโวยวายอาการกำเริบขึ้นมา
แล้วรอบนี้มันรุนแรงกว่าเดิมถึงขั้นลงไม้ลงมือ
ตีพ่อเตะพ่อทำร้ายแม่
แล้วตำรวจก็ควบคุมตัวผู้ชายคนนี้ไปที่โรงพักไปตรวจสอบประวัติ
ปรากฏว่ามีประวัติการรักษาทางจิตเวช

แล้วก็ต้องส่งตัวไปรักษาอาการป่วยทางจิตต่อ
ทีนี้คำถามถามว่าเอ๊ะแล้วเขายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดไหม
จากการตรวจสอบเนี่ยนะคะตำรวจก็บอกว่าไม่มีเรื่องของยาเสพติดนะคะ